คุณผู้ชมทีนี้เรื่องที่เราต้องจับตากันรายวันนะฮะ
แล้วหลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้หายใจไม่ทั่วท้อง
เรื่องของวิกฤตบ้านเมืองนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปทางไหนดี
ถึงแม้ว่าจะมีการความพยายามในการตั้งคณะกรรมการสมณฉัน
แต่บางคนก็มองว่าคณะกรรมการชุดนี้ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
มันจะทันต่อสถานการณ์หรือเปล่าแต่ล่าสุดค่ะน่าจะมีข่าวดี
แล้วก็เป็นสัญญาณบวกมาจากฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะทนายอานนท์นำพาค่ะถือว่าเป็นแก่นำคนสำคัญนะคะ
ออกมาเปิดเผยบอกว่าขอเลือกหนทางการประนีประนอม
ประโยคนี้แหละสำคัญ
เพื่อลดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายแต่จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไร
ขอดูสถานการณ์ก่อนนะคะวิธีการนี้จะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
และจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติม
จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ

ต้องดูความจริงใจของแต่ละฝ่ายครับ

มีสัญญาณบวกมาจากคุณ

ข้อความที่สำคัญก็คือ

ทหารเขาก็เดาว่า

จะยืมมือทหารฉีกรัฐมนูล

จะเสียหายกันหมดทุกองคพยพ

รัฐมนูลอีกฉบับไว้ประกาศทันที

ทางออกของสังคมจึงเป็นการ
ประนีประนอมอย่างที่ในหลวงตรัส

จะอย่างไรเมื่อไหร่เท่านั้น

ที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสีย

หนักแน่นในจุดนี้แล้วหาทางออก

ประเด็นนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกต

ทำไมอยู่จู่ขึ้นมาถึง

บนเส้นทางของการเจรจาเนี่ย

การเจรจาสันติสุขภาคใต้เห็นไหมครับว่า

ฝ่ายที่ก่อการก็ก่อการไป

ฝ่ายผู้ชุมนุมเขาจะหยุดทันที

ถัดมามาดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่ง
ท่าทีของนายกรัฐมนตรี

ทุกปัญหาย่อมมีทางออก

มาช่วยกันคิดและได้ทำสิ่งที่เป็นไปได้

ที่ใครจะเสนอทางออกให้ประเทศ

ยืนยันว่ารับฟังทุกฝ่าย
แล้วยังคิดว่าการร่วมพูดคุย

ให้กับทุกปัญหาเสมอไป

ประเด็นสำคัญนายกท่านย้ำอยู่ที่ความจริงใจครับ

ของนายกก็ต้องจริงใจด้วย

พูดตามที่เขาเขียนให้พูด

ในบริบทของการเจรจาเรื่อง

ที่เราได้ติดตามเรื่องการเจรจา

ที่มันล้มเหลวไปไม่ถึงฝั่ง

เพราะพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง

ก็คือว่าไม่มีความจริงใจ

อ้าวพรุ่งนี้คิดอีกแบบหนึ่ง

การเจรจาไม่มีทางสำเร็จ

ทั้งสองฝ่ายต้องมีความจริงใจ
ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ต้องมีความจริงใจ
นายกก็ต้องมีความจริงใจ

นายกบอกว่าจะฟังทั้งสองฝ่าย

ตัวนายกเองต้องจริงใจก่อนครับ

จะแสดงออกซึ่งความจริงใจแล้ว
องคพยพแวดล้อม

นายกรัฐมนตรีอยู่นั้นเนี่ย

เห็นว่าไม่จริงใจเป็นจระเข้ขวางครองที่ผมบอกแล้ว

ที่ทำให้บรรยากาศเจรจาเนี่ย

ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสิครับ

กับยี่สิบห้าพลังประชารัฐ
จับมือส่งตีความร่างรัฐมนูล

สกัดตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญ

มันทำลายบรรยากาศเจรจายังไง

ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงทราบนะครับ
ว่าหนึ่งในสามข้อเรียกร้องของ
การชุมนุมเขาเรียกร้อง

ของรัฐบาลและฝ่ายรัฐบาล
ที่ต้องการเห็นการแก้รัฐมนูล
ซึ่ง ขณะนี้

และฝ่ายค้านเห็นตรงกันแล้ว

หลังจากนั้นโหวตรับ วาระ

ฝ่ายผู้ชุมนุมเขาก็รอ
เขาก็ติดตามอยู่ว่าจะมีความชัดเจน

อ้าว แล้วพอมีข่าวนี้ออกมา

ลำพังแต่สว.

แต่ว่าสอสอของพรรคพลังประชารัฐยี่สิบห้าคน ที่ไปร่วมลงชื่อกับเขาด้วยนี่สิครับ
อันนี้ต้องตอบคำถาม ว่า นี่คุณจริงใจหรือเปล่า
เพราะการไปยื่นอย่างนี้ วัตถุประสงค์ชัด ต้องการยื้อเวลา ต้องการซื้อเวลา
ต้องการให้การแก้รัฐมนูลล่าช้าและมีปัญหาต่อไปอีก
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากนะครับ
แล้วแหมวันนี้ ผมว่าเอาคำพูดของ ของคุณนิพิษนี่แหละมาสะท้อนมาอธิบายดีกว่า
เมื่อวานนี้คุณนิพิษอินทรสมบัติ โพสต์ข้อความ ผมขออ่านหน่อยนะ
คุณนิพิษโพสต์ข้อความว่าควายใครก็เข้าคอกคนนั้น
ถ้าหากเปรียบสอสอที่พูดถึง
ท่านชวน เป็นควายเราก็ตามไปเราจะเห็นว่าเขาคงไปเข้าคอกเดียวกัน
ให้เจ้าของคอกเขาว่ากันเองดีกว่า
ครั้นจะว่าอะไรหนักก็เกรงใจ
มันก็จะเข้าทำนองว่า จะตีหมาให้ดูหน้าเจ้าของ
ก็เกรงใจทั้งเจ้าของคอกควายและเกรงใจเท่าเจ้าของหมาก็ปล่อยปล่อยไป
นี่คุณนิพิษว่านะครับผมผมไม่ได้ว่าเอง
ฉะนั้นคุณศิระ คุณปารีณาหรือใครทั้งหลายฟังให้ดีว่า คุณนิพิษว่าอย่างนี้หมายความว่ายังไง
อันนี้จะเป็นบริบทหนึ่งที่ผมบอกว่า ทำให้สังคมแคลงใจ และทำให้ฝ่ายผู้ชุมนุมแคลงใจ
เขากำลังจะเจรจาเขากำลังจะตั้งโต๊ะคุยกัน
อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องส่งสัญญาณอย่างนี้
ถามไปที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านก็ตอบตามแนวถนัดของท่านคือไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านบอกไม่ทราบเรื่องนี้ยังไม่รู้ในรายละเอียด
ผมย้ำอีกทีหนึ่งปิดท้ายว่า บนเวทีของความสมานฉันท์เนี่ย ขณะนี้สปอตไลท์มันจับไปอยู่
ใครมีท่าทียังไง คนรู้ ใครมีท่าทีจริงใจหรือไม่จริงใจสังคมเห็น
แล้ววันหนึ่งคนเขาจะกดดันเองว่า ฝ่ายที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องการให้บ้านเมืองสงบจริง
หรือฝ่ายที่ต้องการไม่ยอมขายอำนาจหรือฝ่ายที่ต้องการทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย
ใครเป็นใครสังคมรู้หมด วันนี้ สปอตไลท์จ้องจับไปแล้ว
ถ้าไม่มีความจริงใจเสียเวลาเปล่าครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ